คู่หวานหยดเยอะหยาดย้อม
พูดไม่ถูกเลยจริงสำหรับคู่ของขวัญอุสามณี
และก๊อฟพิชยะล่าสุดฝ่ายชายเขาเดินทางไป

แล้วก็ไปช้อปปิ้งกระเป๋ากลับมา
ซึ่งเป็นแบรนด์หรูอยู่แล้วให้กับสาวขวัญอุสามณี

โดนเมาส์ว่าเป็นคุณป่าสายเปย์หรือเปล่า
สาวขวัญนะคะไม่รอช้าออกมาโต้แทน

เพียงแต่ซื้อมาฝากก็เท่านั้นเอง
ฝากซื้อหรือซื้อฝากอันนี้น่าคิด

ว่าตอนนี้หวานใจขยันทำงานตัวเป็นเกลียวเลย

สาวขวัญก็ขอดูแลครอบครัวให้ดีก่อน
แล้วค่อยคิดวางแผนชีวิตส่วนตัวค่ะ

ขวัญว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย
โดยโดยรวมส่วนใหญ่ที่เขาก็
พยายามดูแลผู้หญิงคนหนึ่งให้เต็มที่
ที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งมีความสุขที่สุด
ถ้ามันไม่ได้แบบเหนือเหนือบ่ากว่าแรงอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแพลนแต่งมันเริ่มงานมากขึ้นหรือยังคะมันเริ่มมากขึ้น เริ่มมีเข้าร้านมากมากหรือยังครับ
ก็ยังอะค่ะเพราะว่าอย่างที่ขวัญบอกว่าเดี๋ยวคือสิ้นปีนี้ขวัญขวัญเริ่มเพิ่งเริ่มเก็บตังค์เอง
เพิ่งเริ่มทำงานเองรับผิดชอบชีวิตตัวเอง
แล้วก็ปลายปีนี้ขอพาคุณแม่ไปเที่ยวยุโรปก่อน
แล้วก็เรื่องชีวิตส่วนตัวของขวัญเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดคือเราเอาครอบครัวเป็นหลักก่อน
นอกจากนี้สาวขวัญก็อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องบ้านใหม่นะคะ
หลังจากเจอปัญหาน้ำรั่วซึมจนทำเอาเจ้าตัวถึงกับเวียนเฮดกันเลยทีเดียว

จากนี้ก็รวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดทางกฎหมายกับช่างเดิมที่ไม่ทำตามข้อตกลงค่ะ
เรื่องบ้านก็คือตอนนี้จะเป็นในเรื่องของกฎหมายค่ะ
เพราะว่าช่างคนที่ทำบ้านขวัญพังเนี่ยเขาไม่รับผิดชอบ
แล้วเขาก็เหมือนบ่ายเบี่ยงประเด็นไปให้ไปให้ทีมช่างคนที่แบบเหมือนรับจ้างจากเขาอะ
บอกให้เราไปนั่นจากเขาเรียกความรับผิดชอบจากเขาใช่ทีมทรัพย์
ซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้องค่ะ
เรียกว่าคือมีการฟ้องร้องกันคนแล้ว